บุรีรำผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับกลุ่มค่ะหลังจากที่เธอไลฟ์สดขายยาบ้า
โอ้โห และการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มครั้งที่สองแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำเหมือนกันเลยก็คือไลฟ์สดขายยาบ้า
ทีนี้ตัวเธอเองเนี่ยทั้งเสพทั้งขายถามว่าทำไมถึงเสพด้วย
เธอบอกว่ากุมารทองที่เลี้ยงไว้อยากเสพ มันเกลียดจากกุมารตรงไหนล่ะเนี่ย
เอาเอาไปดูช่วงที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเธอหน่อยค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจสพกระสังจังหวัดบุรีรำ
เข้าไปที่บ้านของนางสาวสุวรรณีหรือบีนามสกุลสายเหล็กอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ครับ บ้านอยู่ที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่ตำรวจได้ข้อมูลค่อนข้างชัดเจน
เพราะว่านางสาวบีเขาโพสต์ขายยาบ้าแล้วก็ข้อความทำนองที่บอกว่าถูกเอเย่นโกงยาบ้า
ข้อความเขียนแบบนี้นะคะราคายาบ้า สองพันห้าร้อย บาทได้มาสองร้อยเมตร
ขายสิบตัวห้าร้อยได้กำไรตั้งเยอะตัดเพาะแต่เป็นการตัดเพาะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ
มีการตัดเพาะ แล้วมาโพสต์ลงโซเชียลซะด้วย ก็โดนสิคะ
นางสาวบีผู้ต้องหาเนี่ยหลังจากที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัว
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะวกไปวนมาแต่จับใจความได้แบบนี้
เธอโพสต์ภาพดังกล่าวจริงและภาพที่ปรากฏเป็นยาบ้า ยี่สิบ เมตร
ซื้อมาจากพ่อค้ายาบ้า หนึ่งพัน บาทเพื่อเอามาเสพ
ก่อนหน้านี้เสพกับเพื่อนแต่พักหลังอยู่คนเดียวเหงา
ก็เลยชักชวนกุมารทองที่เลี้ยงไว้สองตนเสพยาด้วยกัน
หลังจากนั้นกุมารน่าจะอยากยาเธอบอก
กุมารอยากยาก็เลยมาสะกิดบอกขอเสพยา
เธอก็เลยจะต้องเสพผ่านตัวเธอเองเพื่อให้ไปสู่กุมาร
อันนี้ไม่เกี่ยวกับกุมารอย่าไปโทษกุมาร
หลอนเองมากกว่า เอาส่วนโพสต์เฟซบุ๊คเพราะว่าอยากกลับเข้าเรือนจำอีกครั้ง

อยากจะไปอยู่เรือนจำแล้วก็อยากแบบลองโดนขังเดี่ยวดูอะ
ลูกกุมารทองเขามีแต่ร่างอยู่แต่ว่าเขายืมร่างคนได้นะพี่
แล้วแบบเราเลี้ยงมาเราผูกพัน เราก็เสพให้กุมารทองด้วย
ใช่ คนอื่นก็เลยคิดว่าหนูบ้าบางครั้งหนูแบบใส่แต่สีแดง
ก็คิดว่าอินดี้มันติดยาจนมันบ้าสีแดง
คือจริงแล้วกุมารทองเราชอบสีแดงค่ะ
แล้วกุมารทองนี่ชอบเสพด้วยได้ไหม?
ชอบค่ะลูกกุมารทองบอกว่าไม่ได้แค่ชอบชอบจับคนด้วยค่ะ
ไปกันใหญ่แล้ว

ส่วนประวัติของนางสาวบีเคยถูกตำรวจควบคุมตัวมาแล้ว
หลังจากที่ไลฟ์สดเสพยาบ้าเมื่อปีหกสี่ก็คือปีที่แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมประพฤติด้วยนะ
แต่มาก่อเหตุซ้ำไงคะก็โดนไปอีกค่ะ
ครั้งนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองยาบ้า
และยาเสพติดประเภทที่หนึ่งค่ะ
ดำเนินคดีแล้วก็ต้องนำตัวไปบำบัดต่อไปด้วย
ค่ะแล้วแล้วทีนี้กุมารถูก

เขาเมายาแล้วเขาหลอนเองนะฮะคุณผู้ชม